ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

คุณผู้ชมครับในครอบครัวหนึ่ง
มักจะต้องมีใครคนหนึ่งที่ต้องเป็นคนเสียสละ
หัวใจของเขาจะเจ็บปวด
แต่เพื่อปากท้องและคนที่เขารัก
ความเสียสละจึงเป็นเส้นทางหลักของชีวิตที่เขาต้องทำ
แม้ว่าตอนนั้นเขาจะมีอายุเพียงสิบหกปีก็ตาม
และนี่คือเรื่องราวของครอบครัวที่มาบนเวทีชีวิตแห่งนี้

ในชีวิตผมมีคนสำคัญที่สุดในชีวิตอยู่สามคนครับ
มีแม่เท่า มีแม่แล้วก็มีน้องชายผมครับ
ผมยอมเสียสละได้ทุกอย่างแม้กระทั่งอนาคตของตัวเองครับ
เพื่อจะทำให้คนสามคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตผม มีความสุขมากที่สุดครับ
แม่กับพ่อผมก็เลิกกันตั้งแต่ตอนผมยังเด็ก
แม่ไปทำงานผมก็เลยต้องอยู่กับแม่เฒ่ามาตลอดครับ
แล้วทีนี้เมื่อแปดปีก่อนแม่ก็อพยพผมกับน้องและครอบครัว
มาอยู่ที่หุบเขาปะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ตอนมาอยู่แรกๆอะค่ะ มารับจ้างกรีดยางเขา
คือทำทุกอย่างกรีดยางเก็บขี้ยางจ้างเขาอะค่ะ
ผมก็ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งไปช่วยแม่กรีดยาง
จนถึงตีห้า พอเดินออกจากในสวนยางก็ก็ต้องแบกขี้ยางออกมาครับ
เพื่อว่าเอาเขี้ยงไปขายเป็นค่าใช้จ่ายในโรงเรียนครับ
มาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าแม่เฒ่าก็ตามมาอยู่ที่นี่
ฉันก็ตามมาดูเพราะคิดถึงหลาน
ยายรักน้องกายมากเพราะว่าตอนที่มันคลอดที่อยู่กรุงเทพนะ
ยายไปพามันลงมาจากกรุงเทพเอง
และมันก็ไม่มีทั้งพ่อและปู่ย่ามีแต่ตากับยาย
เราเป็นให้ทั้งปู่ทั้งย่าตายาย
ตอนที่อพยพมาผมเพิ่งเข้าเรียนมหนึ่ง
ส่วนพายอะขึ้นอนุบาลสาม
พอประมาณหกโมงเช้าเวลาผมจะไปโรงเรียนกับน้อง
ผมก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเอง
ระยะทางก็ เจ็ดแปด กิโลเป็นทางลงเขาครับ
ทางก็ขลุกขลักขลุกขลักกว่าจะถึงก็ลำบาก
ขี้โคลนมันก็กระเด็นใส่เสื้อผ้าครับ ก็เคอะครับ
ช่วงฤดูฝน ลำบากมากครับ

เข็นรถจักรยานข้ามน้ำกัน
ทั้งหมด สามสิบสาม ข้ามกว่าจะถึงโรงเรียน
พอขี่รถข้ามห้วยสุดท้ายผมกับน้องก็
ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนกลางข้างทางตรงนั้นเลยครับ

มีความตั้งใจที่จะเรียนครับ

อยากให้ผมได้เรียนหนังสือให้จบ

พอจบมสามแล้วผมก็ได้มีทุนไปเรียนต่อที่
โรงเรียนประจวบครับทุนนักกีฬา

ผมต้องออกมาช่วยงานแม่ที่บ้านครับ
ใจหนึ่งก็ดีใจว่าลูกได้ไปเรียนหนังสือ
ได้ทุนด้วยได้โคต้าอันนี้ค่ะ

คิดว่าถ้าลูกไปแล้วไม่มีใครอยู่กับฉันเลย

ผมก็ต้องเสียสละให้น้องไปเรียนก่อนครับ
จริงผมก็อยากจะกลับไปเรียนหนังสือครับ
อยากไปเรียนให้สูง

แต่ว่าผมคงกลับไปเรียนไม่ได้แล้วครับ

ทุกวันนี้ผมก็พยายามจะตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีที่สุดครับ
เพราะว่าพี่กายครับเขาก็เสียสละให้ผมเรียนหนังสือครับ

ชีวิตผมหลังจากที่จบมสามออกมา
ผมก็ต้องตื่นตั้งแต่ตอนตีสี่
เพื่อจะไปกรีดยางทุกวัน
พอผมกรีดยางกับแม่เสร็จประมาณสิบโมงเช้า
ถ้ามีคนมาจ้างไปทำงานผมก็จะไปครับ

มันเป็นนิ้วในไตต้องไปหาหมออยู่

ก็คิดว่าทำจนถึงที่สุด

ทำไม่หยุดการทำงานหรอกค่ะ
ทุกวันนี้ยายเองก็ร่างกายไม่ค่อยดีค่ะเพราะเป็นมะเร็งเต้านมสิบสี่ปีแล้ว
แล้วก็เป็นความดัน แล้วก็เป็นเบาหวานด้วย ถึงจะป่วยแค่ไหนก็ต้องสู้
ทุกวันนี้วันไหนน้องพายไม่มีตังไปโรงเรียนยายก็ให้
เพราะอยากให้หลานมันมีความรู้อยากให้ชีวิตมันดีขึ้น
ทุกวันนี้ไม่ค่อยพอกินพอใช้ครับ ยิ่งหน้าฝนก็ยิ่งหนักหน่อยครับ
เพราะไม่มีงานจ้างใครจ้างเลยครับไปกรีดยางก็ไม่ได้
ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่มีครับก็ต้องหาปลา หาผักประคองชีวิตข้ามไปวันนะครับ

ทุกวันนี้ถ้าผมมีเงินสักก้อนนะครับ
ผมก็จะมาเปิดร้านอาหารให้แม่
พ่อแม่เมื่อก่อนเป็นกุ๊ก ทำข้าวอร่อยครับ
ไม่อยากให้ต้องไปกรีดยางเหนื่อย
อยากให้แม่สบายครับ
เด็กผมจำได้ว่า แม่ทำข้าวผัดรวมมิตรให้กินบ่อยครับอร่อยสุดๆครับ อร่อยกว่าไข่
ตั้งแต่มาอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้กินมานานแล้วครับ
ผมกับน้องก็มีความผูกพันตั้งแต่เด็กเลยครับ แต่ก็คอยดูแลกันตลอดนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ลำบาก อยากให้สบาย
ผมก็มีความคิดว่าถ้าผมไม่ได้เรียนต่อผมก็อยากจะช่วยแม่ส่งให้แม่เรียนสูงๆอยากให้จบมีอาชีพที่ดีมีอนาคตที่ดีครับ

คุณผู้ชมเห็นในเรื่องราวชีวิตนะฮะ

คือทางที่มันไปจากบ้านหนูไปโรงเรียนเนี่ยระยะทางห่างจากบ้านกี่กิโลลูก

กิโล ข้ามเขากี่ลูก

แล้วข้ามลำห้วยอีกประมาณกี่ห้วยได้ลูก

ผมตื่นตั้งแต่ตอนตีหนึ่งครับ

เคยนึกท้อบ้างไหมลูกว่าโหโรงเรียนมันไกลจังเลย

ก็ชอบการเรียนอยู่แล้วครับ แล้วก็ไม่เคยท้อครับ
กายเรียนดีไหมเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก

เรียนก็เกรดดี กีฬาก็เด่น จนได้ทุนการศึกษาด้วย

เล่นให้กองหน้าของจังหวัดประจวบ
แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถที่จะไปใช้ทุนแล้วเรียนต่อตรงนั้นได้ลูก
ไม่มีคนช่วยแม่ทำงานนะครับตอนนั้นแล้วก็มันยังลำบากอยู่มากครับ
แล้วก็น้องก็เพิ่งจะเพิ่งเข้าเรียนยังไม่จบมสามเลยครับ
เลยต้องสละให้น้องไปก่อนครับ
แล้วกายไม่เสียดายเหรอลูกที่ไม่ได้เรียนต่อ
ก็เสียดายครับ แต่ก็ กลับมาคิดตอนนี้ว่าถ้าผมเกิดไปตอนนั้น
แล้วใครจะช่วยแม่ช่วยน้องครับ
แม่ล่ะรู้สึกยังไงบ้าง
เสียใจมากนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่ที่แย่
ทำไมไม่สามารถให้ลูกได้เรียนได้ทั้งๆที่เขาอยากจะตั้งใจเรียน
มันเหมือนบาปอยู่ในใจนะคะ ไม่มีแม่คนไหนอย่าตัดโอกาสลูก
หนูก็คือเหมือนเสาหลักของครอบครัวอีกคนนึง
หนูทำถูกจริงแล้วก็คิดถูกจริง

ก็กรีดยางครับรับจ้างทั่วไป
แล้วมันพอกับรายจ่ายในครอบครัวเราไหมลูก
ก็พอไปวันๆครับ
กายห่วงอะไรที่สุดตอนนี้ลูก
ห่วงน้องกับแม่ แม่ก็ไม่ค่อยสบายครับ
ส่วนน้องก็จะเรียนต่อม สี่ยังไม่มีทุนไปเรียน

สิบสี่เรียนวิชาอะไรดีสุด
ก็พวกภาระอะไรไหมครับ ตั้งแก
แสดงว่าเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยป่ะเนี่ย
ก็เมื่อก่อนเคยเป็นครับแต่ประตูบอลทับขาขาหักครับ

แม่สิเห็นบอกว่าป่วยด้วยเป็นอะไรนะนิ้วอะครับ

อาการมันเป็นยังไงครับแม่เวลาไปทำมันปวดมันอะไรยังไง ปวดท้องทะลุบั้นเอวทรมานมากค่ะอย่าอย่าเหตุการณ์แบบ
นี้อย่าเกิดขึ้นกับใครเลยอะค่ะ แม่เท่าเห็นบอกเมื่อก่อนนี้ก็อยู่อีกบ้านหนึ่ง

แล้วทำไมเป็นสาเหตุต้องย้ายตามมาอยู่ในบ้านน้อยหลังนี้ล่ะครับ
เพราะเป็นห่วงหลานเพราะเลี้ยงตั้งแต่เกิดมาค่ะ

บางครั้งมันไม่มีทางไปไปโรงเรียนขอไม่เท่าเขาให้

ที่เรามาเกมต่อชีวิตในวันนี้จริงแล้วเป้าหมายสูงสุดคืออะไรลูก
ก็อยากเปิดร้านอาหารให้แม่ครับ

แล้วหนูขายบนเขาคนจะข้ามเขายี่สิบลูกขึ้นมากินเหรอลูก

เดี๋ยวข้ามสามสิบกว่าห้วย

เออใช่แม่ใช่ใช่ใช่ใช่แม่พูดถูก
แล้วทีเนี้ยถ้าฉันเปิดนะฉันก็ทำอร่อยๆเขากิน
เออเขาก็เออได้กรีดยางต่ออีกวันนึงไม่ต้องลงข้างล่าง

คุณผู้ชมครับเราจะเสียสละเพื่อใครและยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ขึ้นอยู่กับความรักที่ผู้เสียสละมีต่อผู้รับ
และเรื่องราวของน้องกายนะครับก็พิสูจน์แล้วว่า
น้องกลายรักครอบครัวขนาดไหน
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องกายนะครับ
พิชิตโจทย์ให้ได้ถูกต้องทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดจานสเต็กจำนวนแปดจานภายในเวลาสามนาที